เอาเนี่ยมาดูนะครับความคืบหน้าครับ
คุณผู้ชมฮะกรณีที่โอ้โหตีกันกลางชุมชน
กลางถนนไม่สนใจใครเลยนะครับ
วัยรุ่นมาอาวุธครบมือ
ดาบยาวมีไม้มีนะครับ
ยาวมีไม้มีระเบิดขวดไล่ตีกันกลางถนนนะครับ
แล้วก็มีการพอวิ่งหนีไงวิ่งหนีก็ไปซ่อนตามบ้านคน
วัยรุ่นก็ปลาระเบิดขวดบ้างอะไรบ้างใส่เข้าบ้าน
คนเขาเจ็ดธันวาคมครับตอนห้าทุ่มครึ่ง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ครับไปคุยกับนายหลัง
ในหลังเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

เสียงเอะอะโวยวายก็เลยเปิดประตูออกไปดู

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คันนะครับ
ลากมีดมากับพื้นถนนเลยอย่างกับในหนังนะฮะ
มีการตะโกนท้าทายคู่อริ
คือพี่เขาก็ไม่รู้ว่าคู่อลิเนี่ยมีกี่คนหรอก

จากนั้นกลุ่มที่ลากมีดมากลางถนนเนี่ย
ก็มีเพื่อนมาสมทบอีกขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกสี่คัน
แล้วก็ไล่วิ่งไล่ตีกันรวมแล้วเนี่ย

คือใช้เวลาก่อเหตุประมาณสิบนาทีแล้วก็สลายตัวไป
หลังจากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีการสกัดจับรถต้องสงสัยด้วย
ขณะที่นายเอกนรงฤทธิ์ขันท่านอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังที่มีคลิปวงจรปิดนะฮะ
คือถูกวัยรุ่นพังประตูครับแล้วปลาลูกไฟใส่
พี่เขาบอกเขาแง้มประตูออกมาดูว่าเกิดอะไรวุ่นวายอยู่ด้านนอก
จากนั้นก็มีวัยรุ่นเจ็ดแปดคนอาวุธครบมือนะ
วิ่งเข้ามาในซอยหน้าบ้านแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านด้วย

จากนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่น
คาดว่าเป็นกลุ่มคู่อริแหละวิ่งตามมาอาวุธครบมือเหมือนกัน
เนี่ยฮะ เข้าบ้านเขาเลยอะ โอ้โห เนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ
ก็ทำให้วุ่นวายสิครับมีการปลาวัตถุบางอย่างเข้ามาในบ้าน
แล้วมันเกิดไฟไหม้ขึ้นเล็กน้อยด้วย
เพราะดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โอ้โหไปจังหวะประตู
แม่ประตูเปิดไว้หรือว่าไอ้พวกนี้มาเปิดก็ไม่รู้นะ
ถ้าตีกันหน้าบ้านก็นอนไม่หลับแล้วนี่เข้ามาในบ้านด้วยนะคะ
ขณะที่ป้าน้อยป้าน้อยเป็นชาวบ้านระแวกนั้นนะครับ
ก็เล่าเหมือนกันบอกว่าวัยรุ่นตีกันบ่อยนะฮะ
แต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าครั้งอื่น
เพราะว่ามีการปลาลูกไฟซึ่งบ้านป้าน้อยก็โดนกับเขาเหมือนกันครับ
เด็กพวกนี้มันมันเป็นไม่รู้มันเป็นเด็กประเภทไหนเราก็ไม่เข้าใจหรอก
เพราะมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งสองครั้ง
แล้วมันก็เป็นมาบ่อยเป็นบ่อยบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า
จนว่าเอาไม่อยู่ขนาดทำประตูลุงอะเขาทำประตูอะ
พอเขาทำประตูกำลังทำประตูคิดว่าหนาแน่นแล้วนะ
คิดว่าคนนอกเข้ามาไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เหมือนเดิม

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางกระดีนะฮะ
ป้าน้อยบอกโอ้โหวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำอะไรไม่เกรงใจชาวบ้านนะฮะ

ตำรวจอยู่ไหนป้าน้อยถามตำรวจอยู่ไหนมาดูแลหน่อยครับ